มาดูความเคลื่อนไหวการเมืองกันบ้างค่ะ

เขาก็มีออกมารวมกลุ่มกันตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
แต่สิ่งที่ต้องจับตาก็คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ครบรอบรัฐประหารนั่นเองนะคะ
โดยกลุ่มผู้อยากเลือกตั้งเขาบอกว่า
จะเดินขบวนไปที่ธรรมเนียบ
ใช่พอออกมาเป็นแบบนี้แล้ว
ทางแก่นำพักเพื่อไทยพักประชาธิปัตย

ส่วนทางด้านรัฐบาลเองโฆษกรัฐบาลก็บอกว่า

เพราะรัฐบาลไม่กังวลเรื่องนี้นะคะ

ศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ได้พูดถึงกรณีที่กลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เตรียมที่จะเดินทางมาทำเนียบ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้

แล้วก็อยากให้จัดการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายน
ศกบอกว่ารัฐบาลเองไม่ได้วิตกกังวลเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นของคนกลุ่มหนึ่ง
ไม่จำเป็นต้องมีการพูดคุยกับแกนนำ
เพราะทางรัฐบาลเองก็มีงานต้องทำอีกเยอะ
อะไรที่มันเป็นเรื่องยิบย่อยอย่าไปทำให้เป็นเรื่องใหญ่
บางเรื่องเป็นแค่ลมพัดใบไม้ไหวอย่าไปตระหนกเลย
และอีกประโยคนึงนะเดี๋ยวจะถูกโจมตีแน่เลย
โทสันเสริญพูดแบบนี้ไม่ประเทืองประเทศ

ส่วนเรื่องของการเลือกตั้งถ้าคำนวณตามกรอบเวลา
ก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ความคิดความเห็นของฝากฝั่งการเมืองกันบ้างนะครับ
ด้านของนายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
แสดงความกังวลเกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เพราะว่ามีประชาชนเข้ามาสนับสนุนในระดับหนึ่ง
อาจจะมีสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ขึ้น

ดังนั้นรัฐบาลต้องพยายามอย่าให้เกิดความรุนแรงนะครับ
ขณะที่นายวรชัยเหมะอดีตสสพักเพื่อไทยบอกว่า

ขอให้นายกใช้การเจรจาอย่าใช้กำลังหรือข่มขู่คุกคาม
เพราะช่วงที่ผ่านมาได้ยินว่ามีการฝึกกองกำลังทหาร
ตำรวจปราบปรามจราจนในพื้นที่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ

เพื่อรับมือกับกลุ่มคนอยากเลือกตั้งหรือไม่นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของแก่นำพักเพื่อไทยนะคะ
ที่ได้เดินทางไปพบสองพี่น้องตระกูลชินวัฒน์ที่สิงคโปร์เนี่ย
ล่าสุดในวันอยู่บำรุงบุตรชายร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอดีตรัฐมน
ว่าการกระทรวงแรงงานมีการโพสต์ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ค่ะ

ใช่เป็นภาพถ่ายคู่กับนายทักษิณแล้วก็นางสาวยิ่งลักษณ์
ระบุข้อความสั้นด้วยบอกว่า
ผมชอบภาพนี้ผมสะดวกแบบนี้
แล้วก็มีภาพที่ถ่ายกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมผู้เป็นพ่อด้วยนะ
กับสองอดีตนายกเนี่ยนะครับ